ทำไมมันเยอะอย่างนี้นะครับคุณอริยาครับ

อันนี้ดองไว้ตั้งแต่ฤดูร้อนปีที่แล้วหรือเปล่าเนี่ย

มีในกระโปรงในกระเป๋ามีแบงค์เบิ้งอะไรไหมฮะ
ไม่มีค่ะไม่มีติดไว้คุณไม่ต้องหาหรอก

อาสาซักเสื้อผ้าให้คุณอริยาซะหน่อย
หรือว่าเสื้อผ้าสาวคนอื่นหรือเปล่า?

เขาบอกว่าถ้าเกิดน้ำที่เราซักผ้าเนี่ย
สามารถที่จะเอาไปไล่ยุงลายได้
ยุงที่มากัดตอนนี้แล้วทำให้เกิดโรคไข้เลือดออกกัน
โอ้โหแพร่ระบาดกันเยอะแยะเลยทีเดียว
ดูสิเนี่ยเดี๋ยวไปให้คุณริยาทดสอบหน่อยว่า

นี่นะครับเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่า

เขาบอกว่าคนที่ยุงเนี่ยจะกัดบ่อยเนี่ย

คนที่มีอุณหภูมิในร่างกายสูง

เลือดกรุ๊ปโอเนี่ยก็มีโอกาสโดนยุงกัดเยอะกว่านี่นะฮะก็ระวังหน่อยนะครับช่วงนี้

อากาศเปลี่ยนแปลงร่างกายอ่อนแอเป็นพิเศษ

นี่คือสถานการณ์ฟ้าฝนที่เกิดขึ้น

ภาพรวมเรด้าตรวจสอบสถานการณ์ฝนส่วนใหญ่

ส่วนใหญ่ก็จะตกในบริเวณพื้นที่ตอนกลางไปจนถึงตอนล่าง

มีฝนกระจายตัวอยู่ตอนนี้นะครับ

ตรวจสอบสถานการณ์เส้นทางต่างด้วยนะครับ
ก่อนหน้านี้มีฝนตกลงมาค่อนข้างเยอะอาจจะทำให้การ
สัญจรการเดินทางเป็นอัมพาตได้นะครับ

เป็นฝนกลุ่มใหญ่เลยทีเดียวนะครับที่เกิดจากการที่พายุก่อนหน้านี้
มีพายุหนึ่งลูกที่เคลื่อนตัวไปอินเดียนะครับเอาฝนไปซะเยอะ
แต่ว่าพอพายุขึ้นไปที่อินเดียมาที่เรียบร้อยแล้ว
ช่วงวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
ฝนก็เลยมีการกระจายตัวออกมามาปกคลุมบริเวณตอนกลางของประเทศไทย
ซึ่งในช่วงนี้ก็ไม่มีพายุเกิดขึ้นนะครับจึงไม่มีกลุ่มฝนจึงไม่มีกลุ่มกระแสลมที่ดูดเอากลุ่มฝนออกไป
จึงทำให้ฝนส่วนใหญ่มาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทย
จึงทำให้เกิดลักษณะน้ำท่วมขังในหลายพื้นที่
สังเกตว่าฝนยังคงออกันอยู่บริเวณตอนกลางประเทศนะครับตั้งแต่พื้นที่ภาคกลางไล่ลงมาจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้เน้นๆบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกต้องระวังเป็นพิเศษนะครับส่วนพายุอีกหนึ่งลูกที่น่าจับตาพายุลูกนี้นะครับมีชื่อว่าจ่ามีนะครับ
หลายคนคงอาจจะเคยคุ้นชื่อกันมาแล้วนะครับเป็นชื่อที่มีการตั้งไว้แล้วแล้วก็มีการวนกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ
น่าสนใจก็คือเป็นพายุที่จะสามารถ
เคลื่อนตัวในทะเลค่อนข้างนานเลยทีเดียว

ก็กลายเป็นพายุที่มีขนาดใหญ่

จะมีการเคลื่อนตัวจากบริเวณทางฝั่งตะวันออกฟิลิปปินส์

ก่อนที่จะวกขึ้นไปอีกทีหนึ่ง
แถวบริเวณทางตอนล่างของประเทศญี่ปุ่น
ใครที่จะเดินทางไปจุดต่างเหล่านี้

ญี่ปุ่นคาดการณ์ว่าจะถึงในช่วงประมาณ

ก็เตรียมตัวรับมือสถานการณ์พายุลูกนี้ด้วย

เพราะว่าตรงนี้นะครับเป็นบริเวณความกดอากาศสูง

ไม่ทำให้พายุเคลื่อนตัวขึ้นบนฝั่ง

ทำให้พายุไม่ได้มีการเคลื่อนที่ขึ้นฝั่ง
กำลังก็เลยไม่ลดอ่อนกำลังลงนะครับส่วนนี้เป็นการคาดการณ์สถานการณ์ฝน
สังเกตว่าฝนส่วนใหญ่จะปกคลุมบริเวณทางตอนกลางประเทศไทยนะครับ
ตอนบนทางภาคเหนือภาคอีสานมีอากาศเย็นแผ่ลงมาอยู่จึงทำให้ลักษณะท้องฟ้าค่อนข้างโปร่งนะครับ
เมฆที่ไปก่อตัวเป็นกลุ่มเมฆฝนก่อตัวเป็นลักษณะของหยดน้ำเนี่ยจึงมี
ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพเป็นพิเศษแล้วกันแล้วก็
ก็ตรวจสอบสถานการณ์พายุด้วย
เดี๋ยวผมไปตรวจสอบสถานการณ์ผ้าผมก่อนตอนนี้ จะเป็นยังไง เอานี่ ครับเอาไป
ไม่ได้ซักเหรอฮะ โอ้โห ยังไงเนี่ย ยังค่ะ
ที่ เป็นมิตรต่อสิ่งแวด
เจ็บป่วยล้มตายกันได้ต้องระวังหน่อยต้องระวังหน่อย

นั่นนั่นนั่นโอ้ เอาเอาเอาตัวอะไรตัวอะไร